อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเป็นคลิปที่โอ้โหหลายคนไปดูแล้วก็สงสารคุณลุง
คุณลุงเขาโดนหมากัดก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนั่งรอคุณหมอนานสองนาน
ตั้งแต่เช้าคุณหมอก็ไม่เรียกไปหาไปรักษาสักทีคุณลุงก็หัวร้อนขึ้นมา
ลุกขึ้นโวยวายลั่นโรงพยาบาลรบพอเข้าไประงับ
เหตุกลายเป็นเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นไปชมคลิปเลยครับ
ไปทำไปล็อกคอเขาแบบนั้นนะฮะคือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนาเชือก
จังหวัดมหาสารคามนะฮะเพจดังก็นำเรื่องราวของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้ไปแชร์
คือเล่าตามคลิปให้ฟังคือผู้ชายที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งก็นั่งรอพบคุณหมอที่โรงพยาบาล
คาดว่าน่าจะ รอหมอนเรียกอยู่นานเหมือนกันบอกว่าเนี่ยหมากัดตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็คือทนเจ็บไม่ไหวแล้วลุกขึ้นมาโวยวายบอกว่าหมอไปไหนทำไมไม่เรียกสักที
แล้วก็บอกว่าเขาถูกหมากัดมานั่งรอตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยหมอไปไหนกันหมด
แล้วก็จู่รบพอของโรงพยาบาลก็โผล่เข้ามาล็อกคอคุณลุง
แล้วก็เหมือนจะล้มไปกับพื้นสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่
ก็ทำเอาคนที่ไปนั่งรอรักษาอยู่ต่างตกใจแล้วก็พยายามตะโกนห้ามบอกว่าอย่าไปทำลุง
กระทั่งเจ้าที่ของโรงพยาบาลก็เข้าไปห้ามอีกคนหนึ่ง

นะครับหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
รอปภทำเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็มองว่ารอปภไม่น่าจะเข้าไปล็อกคอแบบนั้น
น่าจะเข้าไปคุยไปเคลียร์ไปเชิญกันดี
ไม่แน่ใจว่ามีการอบรมมาหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นการที่เขาเม้นคุยกันในเพจนี้นะครับ
ชาวเน็ตบางคนก็แสดงความคิดเห็นเชิงประชดด้วยว่า
เชื้อโรคที่มาจากน้ำลายของหมาเนี่ย
ป่านนี้คงจะสร้างบ้านพักให้กับตัวลุงไปเรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้นคือมันเข้าไปในตัวนานแล้วอะ
อยู่ไปนานแล้วคือเหมือนแบบลงติดเชื้ออะไรหรือเปล่าแบบนี้นะฮะ
บ้างก็บอกว่ารอปภเองก็ออกจากเก่าไปหน่อยนะ

เขาก็รอนานเหมือนกันรอปภเองก็อาจจะทำทำเกินไปนะฮะ คุณลุงเขาก็เป็นเป็นห่วงตัวเองเนาะ